ส่วนที่พนัฐนิคมเมื่อวานนี้นะคะสาวประเภทสองค่ะ
ตอนแรกยืนโบกรถอยู่ริมถนนนะอยู่ในพนัฐนิคมนะคะ
โบกรถเน้นเฉพาะรถสิบล้อแต่ไม่มีใครจอด
พอไม่มีใครจอดเดินเข้ามาที่ริมถนน
ซึ่งริมถนนเป็นร้านขายของชำมาขอข้าวกินค่ะ
เจ้าของร้านบอกว่างั้นนั่งรอก่อนนะจุดนี้ ไม่มี ข้าว อยู่ทุ่งฟาง ซอยหนึ่
ในขณะที่รอโวยวายขึ้นมาเอะอะคว่างปลาสิ่งของ
เจ้าของร้านขายของชำบอกกลัวมากตอนนั้นทำอะไรไม่ถูกเลยนะคะ
ทำได้อย่างเดียวหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา
ไลฟ์สดไป เจ้าหน้าที่เห็นไลฟ์สดค่ะ

นี่เป็นช่วงของคนที่ได้ยินเสียงเขาไหมคะ
รู้เรื่องเอะอะโวยวายบางช่วงคว่างปลาสิ่งของในร้านขายของชำ
ระบุว่าเป็นสาวประเภทสองอายุประมาณยี่สิบแปดถึงสามสิบปีนะคะ
ก็เดินวนไปวนมาหน้าร้าน ต่อมาทีมอาสากู้ภัยสว่างเหตุบ้านทุ่งเหียง
มาถึงจุดเกิดเหตุแล้วก็ร่วมกับชาวบ้าน
มาช่วยล็อกตัวสาวประเภทสองรายนี้เอาไว้แล้วก็ส่งตัวที่สถานีตำรวจภูธรพนัสนิคมค่ะ
เจ้าของร้านและเป็นคนที่ถ่ายคลิปชื่อว่านางสาวจารุพรแสงสว่าง
เล่าให้ฟังบอกว่าในขณะที่เกิดเหตุตัวเองก็นั่งขายของ
รอขายของอยู่หน้าร้านเห็นผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์มาก่อนนะ
แล้วก็มาจอดที่ริมถนนแล้วก็ออกไปโบกรถสิบล้อ
แต่ไม่มีใครจอดค่ะหลังจากนั้นสาวประเภทสองรายนี้
ปรีมาเลยมาที่ร้านของเธอมาขอข้าวกิน
แต่เธอบอกไม่มีข้าวไม่มีข้าวให้กินก็เลยชวนคุย
แล้วก็บอกเดี๋ยวกินน้ำรอไปก่อนนะ จู่ๆค่ะผู้ก่อเหตุเกิด
ลุ้มคลั่งคิดอะไรได้ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
ลุ้มคลั่งขึ้นมาทำลายข้าวของตัวเองกลัวมากค่ะ

แล้วก็ไลฟ์สดเลยอาสากู้ภัยเห็นเข้ามาช่วยเหลือได้ทันค่ะ
ขณะที่นายกิตติทัศน์มีลาเป็นทีมอาสากู้ภัย
ที่เข้ามาช่วยเหลือฝากถึงประชาชน
ถ้าพบเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้นะคะ
ต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีเพื่อความปลอดภัยของตัวเองค่ะ